สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
เรื่องน่ารักจะเป็นอะไรนั้น
เชิญชมได้เลยครับ
พวกเราทำตามคำสั่งของนาย
นายบอกให้พวกเรานิ่งเราก็นิ่ง

ถ้าบอกให้เคลื่อนไหวก็ลุยกันเลยแบบนี้ล่ะครับ

เรามาดูเด็กรุ่นใหม่ใช้โทรศัพท์บ้าน
เริ่มต้นก็นำนิ้วแห่แล้วก็หมุนแต่ละนัมเบอร์
และยกโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้แล้วครับ

โอ๊ย มันไม่ใช่แบบนี้
มันต้องยกหูก่อนครับคุณน้อง

ต้องยกหูแล้วค่อยกดหรือจิ้มหมุนที่ตัวเลข
อีกไม่นานสายว่างไม่ว่างเดี๋ยวก็รู้เองนะ หมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา
เออนุชาราศีลายไทยหมอรำรุ่นใหม่ที่มักแตกต่าง
วันว่างจากงานโชว์ตัวไม่มีรถแห่คันใหญ่
พี่เขาก็หารถพ่วงสามล้อมาแห่กันแบบนี้
ม่วนคักม่วนแน่เด้อ
รุ่งแจ้งพอพุ่มผู้ตื่นเช้าตูรีบออกมา
เร่งรถไถหนนารีบนำฟ้าเฝ้า
พี่เขาขยับลูกคอแล้วก็เต้นแบบนี้แหละครับ
ลีลาทั้งรถทั้งคนก็ยวบยาบยวบยาบ
แม่สนุกสนาน
จะเล็กจะใหญ่ขอได้ม่วนเป็นใช้ได้
นาไรบ่ได้เศร้า
เชิบเชิบ

โอ๊ยโอ๊ยอย่าร้องสิครับอย่าร้อง

เจ็บแค่มดกัดเองเดี๋ยวก็หาย

แต่งานแบบนี้แค่เข็มเล็กไม่เข้าใครออกใคร

รถไฟเหรอ อ๋อ มารถไฟเออ กี่ชั่วโมงถึงรถไฟ

รถไฟฟรีป่ะรถไฟฟรีไม่เสียตังค์รถฟรี มีเครื่อง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
สวัสดีครับ